เราเริ่มต้นกันด้วยอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่
เยาวชนเนี่ยอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะครับ
ริจะเป็นโจรเรียกค่าไถ่จับคนไปแล้วก็ไปเรียกค่าไถ่

สุดท้ายเนี่ยตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวได้ แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
เหตุการณ์นี้นะครับเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี
นักศึกษาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่
ถูกพลตำรวจตรีมนตรีสัมบุญนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
และเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้าทับเก้า บ้านป่าจี้ ตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี
ร่วมกับพวกอายุ สิบเจ็ด ปีก่อเหตุบุกเข้าไปในบ้าน
โดยปิดกล้องวงจรปิดรอบบ้านนะครับรวมสิบหกตัว
จากนั้นหลังจากที่บิดกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
พอที่จะทำให้ตัวเองนั้นไม่ต้องตกเป็นคนที่ถูกมองเห็นผ่านกล้อง
ก็เข้าไปในห้องนอนนางเสงี่ยมปฐุมไทยอายุ หกสิบสอง ปี
ซึ่งอยู่ชั้นสองของบ้านครับแล้วก็จับมัดมือไพร่หลังมัดปาก
แล้วก็ค้นหาทรัพย์สินโดยได้สร้อยคอทองคำน้ำหนัก ห้า บาทจำนวน หนึ่ง เส้น
น้ำหนัก สาม บาท หนึ่ง เส้น แหวนทองคำอีก สอง วง เงินสดอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ
จากนั้นขู่บังคับให้นางเสงี่ยมนั้นโทรศัพท์หานายสุธิพงศ์ปฐุมไทย
อายุ สามสิบ ปี ลูกชายซึ่งเป็นทนายความอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อให้โอนเงิน ยี่สิบ ล้านบาท แลกกันกับชีวิตของผู้เป็นแม่ครับ
แต่ว่านายสุธิพงศ์นั้นต่อรองและโทรศัพท์หานางวิไลวันพี่สาว
ซึ่งเป็นภรรยาของนักธุรกิจในประเทศอังกฤษ เพื่อโอนเงินให้ก่อน แล้วก็พากันหลบหนี
ต่อมาครับตำรวจสามารถแกะรอยคนร้ายจากเช็คบัญชีธนาคารนะครับ
พบว่าเป็นของเยาวชนอายุ สิบแปด ปี ก็ตามไปจับกลุ่มที่ห้องเช่าแฟลตเอื้ออาทรหนองหอยครับ
พร้อมกับเพื่อนที่ร่วมก่อเหตุอีกคน
ผู้ต้องหาทั้งสองรับสารภาพว่าเคยเข้าไปฝึกงานกับบริษัทตกแต่งบ้าน
ที่เคยไปตกแต่งบ้านหลังดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นทำให้รู้ช่องทางในการเข้าออกบ้านเป็นอย่างดี
แล้วก็เห็นว่าบ้านหลังนี้มีทรัพย์สินจำนวนมาก
เพราะปลูกสร้างบ้านราคาเกือบ สามสิบ ล้านบาท
ตำรวจนั้นจึงแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์โดยมีอาวุธ
และใช้กำลังประทุษร้ายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ